มีหัวหน้าพักการเมืองแก่นำพักการเมืองเจ็ดพักด้วยกัน
ที่มาแสดงนโยบายมาประชันวิสัยทัศน์
ก่อนถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
บรรยากาศในการดีเบตกันเรียกว่าแทบจะลุกเป็นไฟนะครับ
เรานำบางช่วงบางตอนมาให้ติดตามกันครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมและคุณจอมขวัญอยู่กับทั้งเจ็ดท่านแล้วนะครับ

และรายการวันนี้จะเป็นรายการที่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ดิฉันไม่แนะนำแขกรับเชิญ

เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะแนะนำไปพร้อมๆกับการพูดคุย เขารู้จักกันหมด แล้ว

คุณอภิษฎที่พูดนโยบายมาทั้งหมดคือคุณอภิษฎตัดสินใจยังคะว่า

หรือเลือกไว้แล้วไหมว่าอาจจะเป็นพักฝ่ายค้าน

พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตั้งขึ้นมาอยู่กับประชาชนมาเจ็ดสิบกว่าปี
เราเป็นได้ทั้งรัฐบาลและเป็นได้ทั้งฝ่ายค้าน
เที่ยวนี้ตั้งใจเป็นรัฐบาลตั้งใจเป็นแกนนำรัฐบาล
แต่บนเงื่อนไขที่ว่าเราจะไปเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องทำสิ่งที่เราประกาศกับประชาชนได้
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ถ้าหากสนับสนุนเรามามาก เราก็มั่นใจว่าจะรวบรวมเสียงเพื่อตั้งรัฐบาลได้
แต่ว่าถ้าเลือกเรามาน้อยถามว่าเราจะต้องไปดิ้นรนเพื่อร่วมรัฐบาลไหม
ไม่ครับถ้าหากว่ารัฐบาลนั้นจะไม่สามารถแก้ปัญหาประชาชนได้
เพราะฉะนั้นสำหรับประชาธิปัตย์มันไม่มีเรื่องต้องเผื่อใจ
คุณอุตมะหัวหน้าพักคิดว่าโอกาสในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากน้อยขนาดไหน
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เกิดได้ไม่นานสามเดือนกว่า นะครับ อ่าใช่ฮะ
แต่ว่าก็มีคำถามอยู่เรื่อยว่าเอ๊ะนี่เอาจริงหรือเปล่า
ถาวรไหมผมก็เรียนว่าเราจะทำการเมืองถาวรพรรคพลังประชารัฐ
เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมนะครับที่จะทำบทบาททางการเมืองทั้งหมด
แต่ในเวลานี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ได้พูดเสมอมาว่า
วันนี้ประเทศไทยอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นเราอยากมีโอกาสที่จะไปทำงานนะครับ
ในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายก็ต้องเป็นรัฐบาล
วิเคราะห์หรือว่าวิจารณ์ว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยไปบวกเสียงสว
หวังตรงนั้นไหมหวังเสียงสวตรงนั้น
หรือว่าเราตั้งใจว่าเราจะต้องเป็นแก่นำเป็นเสียงข้างมากให้ได้โดยเด็ดขาด
ไม่ได้หวังตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราเกิดขึ้นมาเนี่ย
เราเกิดจากการที่พวกเรามาร่วมอุดมการกันนะครับกลุ่มคน
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าเราทำอย่างถาวรนะครับ แล้วเราก็ทำในวิถีของประชาธิปไตยของคนไทยนะ
ของคนใดไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์กติกาของรัฐธรรมนูญ
เราลงแข่งขันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำเต็มที่ในส่วนของ
เราไม่ได้ไปหวังเอาปัจจัยพิเศษ นะครับ หรือว่ากำลังภายในอะไรมาช่วยเราทั้งนั้น
คนที่ทางพรรคเสนอให้เป็นนายกคือคนที่เลือกสองร้อยห้าสิบนะคะเพราะฉะนั้นเวลานับต้องนับเริ่มจากสองร้อยห้าสิบขึ้นไปหรือเปล่าคะ
คงไม่ใช่นะครับไม่ใช่เช่นนั้นนะครับคนที่ พรรคเสนอก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เพราะว่า พรรคพิจารณาแล้วร่วมกันแล้วไปเรียนเชิญท่านก็เพราะเราคิดว่าท่านมีคุณสมบัติเหมาะสม
ดิฉันไม่ทราบว่าใครจะรัฐใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้านแต่ที่แน่จับคั่วกันแล้วถูกไหม
ก็พร้อมที่จะร่วมกับ หลายๆพรรคนะ เราก็ ไม่ร่วมกับพรรคที่ไม่เอาเรื่องการปฏิรูป แล้วก็ไม่ร่วมกับพรรคที่ เป็นปฏิปักษ์กับรัฐธรรมนูญ
เรื่องเกิดราวขึ้นกับทางพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยอนาคตไม่รู้ว่าจะไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงเนี่ย
มันจะทำให้ทางแนวร่วมในปีกที่คุณหญิงสุดารัฐบอกเอาไว้เนี่ย หายไปไหม
ประเมินว่ามันจะทำให้โมเมนตัมของจำนวนสอสอหรือการเลือกตั้งอะไรมันเปลี่ยนอย่างนี้ไหม
คือท้ายที่สุดเนี่ยมันมีหลายพรรคนะคะที่อยู่ในสองปีกนี้
แล้วก็ต่างคนก็ต่างแข่งกันในพื้นที่ มีจุดยืนร่วมกันบ้าง
ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ก็แข่งกันโดยนโยบาย การเมืองมันต้องสร้างสรรค์
ดังนั้นเนี่ยเมื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฝั่งใดที่ประชาชนให้เสียงข้างมากนะคะ
สั่งนั้นก็ได้รับสิทธิ์ชอบธรรมตาม ตามหลักประชาธิปไตยของเราถูกไหม คะ ค่ะ
ชาติพัฒนาเนี่ยเราไม่มีปัญหาหมายความว่าคือวันนี้
อย่างเมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
อยากเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้เศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วก็บ้านเมืองก็ไม่มีปัญหา
ฉะนั้นเนี่ยพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญทั้งสองเรื่อง
แต่ว่าในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ย เราก็สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ
ที่เรามีความขัดแย้งเกิดขึ้นฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ย
ก็อยากที่จะ เหมือนกับว่าเป็นพรรคที่ไม่แบ่งฝักไม่แบ่งฝ่ายนะครับ
แล้วก็เดินสายกลางแล้วก็ไม่อยากที่จะไปสร้าง condition หรือเงื่อนไขอะไรก่อนเลือกตั้ง
เพราะบางทีเนี่ยพอเราไปสร้างเงื่อนไขอะไรก่อนเลือกตั้งมากเนี่ย
แล้วมันทำให้การเมืองเนี่ยมันเดทล็อก
ก็ดูบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
บางทีเรามีเงื่อนไขเรื่องเงื่อนไขนั่นเงื่อนไขนี้

ฉะนั้นพรรคชำนาก็เลยคิดว่าเราเนี่ยอยากที่จะให้การเมืองเนี่ยบางทีก็ลืมอดีตแห่งความขัดแย้งกันนะครับ

ส่วนใครจะเป็นพักฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นเมื่อเราไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วเนี่ย

พอเป็นกลางแล้วกลไกการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
เรื่องสำคัญเราก็คือนโยบายสามข้อที่เสนอมานั้น
ไม่ใช่ต้องไปรอให้เป็นรัฐบาลหรือไปเป็นฝ่ายค้านเลยไม่ไปทำ

ของเราไม่มีเงื่อนไขอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่รัฐบาล
เราทำก่อนเลือกตั้งเราก็ทำ
้อมนำคำสอนแก้พระพุทธเจ้าแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชน
หรือตั้งสภาประชาชนปฏิรูป
หรือจะทำให้เกิดการปฏิรูปต่าง

ทำไปเรื่อยพอหลังเลือกตั้งเราก็ทำ
ส่วนเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาลนั้น
เป็นเรื่องเล็กมากสำหรับพรรคประชาชนปฏิรูป
ใหม่งั้นไม่ถามว่าเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน

ก็เราก็เป็นพรรคประชาชนปฏิรูป
เราก็ทำหน้าที่ไปแต่พอถึงเวลาเลือกตั้ง
ถ้ามีชื่อเลือกในสภานะฮะในรัฐสภา
ถ้ามีชื่อพลเอกประยุทธ์เสนอมา
เราก็ประกาศเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นแล้ว
เราก็เห็นท่านเป็นคนดีมีความซื่อสัตว์สุจริตมีความสามารถ ค่ะ
เราก็จะอยากจะสนับสนุนเราก็สนับสนุนไป
สิ่งที่ผมเห็นคือพันธนาการแล้วโซ่ตรวน
ที่ กดทับศักยภาพของประเทศไทยอยู่
นั่นก็คืออำนาจที่ได้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เงื่อนไข การจัดตั้งการร่วมรัฐบาลกับใคร
จะจัดตั้งรัฐบาลกับใครต้องสอดคล้องกับแนวอุดมการณ์ของพรรค ครับ

นั่นก็คือของเราอันดับที่หนึ่ง อืม
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชให้ได้
นี่เป็นเงื่อนไขขั้นแรกที่จะทำสังคมไทยให้กลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง
อันดับที่สองแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
และอันดับที่สามล้มล้างผลพวงรัฐประหาร
มีแต่รถแมพสามข้อนี้เท่านั้น
ที่จะทำให้สังคมไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยที่ยั่งยืนได้
มีใครคิดต่างไปจากที่เราเข้าใจตอนนี้ไหมคะว่า
เนื่องจากมีสวสองร้อยห้าสิบมันทำให้เห็นภาพอยู่แล้ว

ผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นคนกำหนด
นะครับแล้วผมก็ได้ประกาศแล้วว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

อย่าฝืนเจตนารมณ์ของประชาชน

ถ้าเลือกตั้งแล้วใครรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ ค่ะ

และถ้าฝืนผมก็จะเรียกร้องให้สองร้อยห้าสิบคนในสภาผู้แทนราษฎรนั้นน่ะ
ไม่ยอมรับรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผมมองว่าประชาชนยังมีบทบาทในการเขียน

มันก็เป็นกลไกที่มาในรัฐมนูลปัจจุบัน
จะชอบไม่ชอบก็ผ่านประชามติของประชาชนมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว เราน่าจะให้กลไกนี้มันเดินไป
เมื่อไปถึงเวลาเสนอชื่อถึงเวลาตัดสิน
ในตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าสองประเด็นครับ
ประเด็นแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่า
สวสองร้อยห้าสิบท่านเนี่ย จะต้องสั่งซ้ายสั่งขวาได้

ท่านอยู่ในสายตาท่านจะอยู่ในสายตาของประชาชนทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเชื่อนะครับเชื่อว่า
สวท่านก็ต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจ

เดียวกันรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลผมเรียนตามตรง
ก็น่าจะต้องเป็นรัฐบาลผสม
นะครับรัฐบาลผสมเพราะฉะนั้นการเสนอชื่อก็ตามตั้งแต่ขั้นนั้น
และการพิจารณาของสวอยู่ในสายตาประชาชนแน่นอน
นะครับผมไม่เชื่อว่าจะมีกลุ่มใดที่จะสามารถฝืน เจตนารมณ์ของประชาชนไปได้

ไม่ที่ก่อนประชุมกันวุฒิสภากับสภาผู้แทนราษฎรแยกกัน
การเลือกนายกก็เลือกกันโดยสภาพผู้แทนราษฎร
มันก็ถูกแล้วก็ไปว่ากันเองขอสอสอ
แต่ว่าตอนนี้ในเมื่อรัฐมนูลเขียนว่าต้องให้เลือกโดยรัฐสภา
นะฮะแล้วก็การประชุมรัฐสภาก็มีข้อบังคับ
เมื่อมีข้อบังคับเขาก็นั่งอยู่ด้วยกันเจ็ดร้อยห้าสิบคนอะ
พอเสนอชื่อเขาก็ใช้สิทธิ์เขาในฐานะเขามีเอกสิทธิ์
เขาจะยกมือให้ใครมันก็เป็นเอกสิทธิ์ของเขา
ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าก็เหมือนกับว่า
เราต้องยอมรับผลของการตัดสินของพี่น้องประชาชน

ที่พี่น้องประชาชนจะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
สมมุติเราบอกว่าเรากังวลนะว่าผู้สมัครคนนี้มีที่มาอย่างนี้
ไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่น้องประชาชนเขาทราบ
แต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับตัวนี้ว่าพี่น้องประชาชนทราบที่มาที่ไป
ทราบจุดยืนแล้วเขาตัดสินอะไรมาเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไปตามเสียงของประชาชน
แล้วก็ไปตามกติกาของรัฐมนูลนะครับ
ทุกอย่างก็จะไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใด
เพราะว่าเมื่อการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
ผลการเลือกตั้งนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาตัดสินมาอย่างนี้
ผมบอกเลยสามอย่างถ้าไม่อยากขัดแย้ง

เพราะถ้าเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เป็นธรรมเนี่ย

เลือกตั้งแล้วเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน

และสามใครได้อำนาจไปแล้วอย่าใช้อำนาจในทางที่ผิด
เมื่อพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ ก็ต้องบอกว่า
ทั้งที่มาเนื้อหาและกระบวนการมีปัญหาทั้งหมด
ทุกคนชอบอ้างว่าที่มาผ่านการทำประชามติมาแล้ว
ผมบอกว่าแล้วกลุ่มคนที่รณรงค์ให้ไม่รับ
ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้และที่ติดคุกล่ะครับ
คุณอธิบายยังไงนะเรื่องนี้ ที่มาก็ไม่โปร่งใสแล้ว
คุณโหวรณรงค์ให้ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คุณอยู่ในคุกปัจจุบันมีคดีติดตัวเยอะแยะไปหมด
ยังไม่นับว่าหลายพื้นที่ อยู่ภายใต้ กฎอัยการศึกนะครับ
ณวันที่รณรงค์เรื่อง ไม่รับร่างรัฐมนูล
นี่คือเรื่องที่มาในเรื่องกระบวนการเขียนเองนะครับ
เขียนเองร่างเองผ่านเองบังคับใช้เอง
มองเห็นช่องทางที่นำไปสู่การสืบทอดอำนาจชัดเจน
เราอยากเดินเข้าสู่การเลือกตั้งที่เป็นธรรม นะคะ
บริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการใช้อำนาจรัฐ อำนาจเงินนะคะ
เพราะอะไร เพราะว่ามันคือความเชื่อมั่นของประเทศ
มันไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เดือดร้อน
แต่มันถ้าการเลือกตั้งไม่เกิดความเชื่อมั่น
จะกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอน ในเรื่องของการลงทุน ค่ะ
ความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนต่างประเทศ
แล้ววันนี้อย่าลืมนะคะที่พูดกันมาเสมอว่า
ทำไมอะคนอื่นก็ยังอยู่ได้
รัฐบาลอื่นก่อนการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลที่รักษาการ
ไม่มีอำนาจที่จะใช้เงินงบประมาณ
ไม่มีอำนาจโยกย้ายเป็นแค่เหมือนปลัดกระทรวงที่ทำงานรูทีน
แต่นี่มีอำนาจเต็มและมีม สี่
แต่ถ้าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีอำนาจรัฐนะคะ
มีอำนาจการใช้เงินซื้อเสียงนะคะ
แล้วก็ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ
อันนี้แหละมันจะเกิดผลเสียหลังการเลือกตั้ง
ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมาก